เรื่องนี้กันหน่อยเหตุการณ์นี้ที่ระยองค่ะ
เจ้าของรีสอร์ทเนี่ยไปแจ้งความจับผู้รับเหมาค่ะ

จะเข้ามาทำร้ายร่างกายเขาแล้วข่มขู่ด้วย
บอกว่าตัวเองเนี่ยชื่อประยุทธ์จันโอชาค่ะ ในไลน์อะไร
อยากอยู่ตรงนี้อีกนานไหม โอ้โหพูดจาโอ้โหจังเลยวะ

อ้าวมันต้องมาทำงี้ได้ไงอะ
ก็เรื่องของเรื่องของเรื่องพี่ ลงเยอะๆดี
ไม่ฟังกูเลย กูเนี่ยประยุทธ์จันทร์โอชา เอาละ เอาละเป็นเรื่องแล้วคุณวราพร คุณพรอ่านให้ดีนะอ่านให้ ดี นะ อ่า อ่า ครับ ชื่อคุ้นๆนะ ค่ะอันนี้ คือให้ดูคลิปเนี่ย อ่าน เรื่องเล่าตามตามเหตุการณ์ที่เกิด ขึ้นเลยนะคะก็บอกว่าชื่อนี้อะ ใช่ไหมคะคุณรังสรรค์สมประสงค์นะคะก็เป็นเจ้าของรีสอร์ทคนถ่ายนี่แหละอยู่ที่ระยองก็มาแจ้งความกับตำรวจสภ.ฮะ แกลงบอกให้ดำเนินคดีผู้รับเหมา
คลิปเนี่ยแหมอันตรายแล้วจะทำร้ายเขาด้วยนะเขาบอกว่า วันที่สิบสองที่ผ่านมาเนี่ยก็มีผู้รับเหมามาติดตั้งเสาไฟฟ้าตรงหน้าทางเข้า รีสอร์ทเขาจะเดินไปดูจะไปถามเพราะว่า เสาไฟฟ้าที่ติดเนี่ยมันตรงกับหน้าทางเข้ารีสอร์ทเลยเผื่อจะขยงขยับอะไรสักหน่อยนึง ก็เกิดเหตุการณ์อย่างในคลิปนี่แหละ นะครับอ้าวไม่ต้องไปทำงี้ได้ไงก็เรื่อง เรื่องของ เรื่องพี่ครับ ครับคะเหมือนยัง

มันมันสมควรแล้วเหรอคือเขาเขาแอบอ้าง ว่าผมผมถามเขาว่าเอาแล้วแล้วคุณเป็นใครล่ะเขาบอกว่า เขาเป็น เอ่อ ชื่อคุณประยุทธ์จันทร์โอชาผมอยากรู้จักชื่อจริงๆเลยเขาก็ยังบอกว่าเขาชื่อประยุทธ์ประยุทธ์ ประยุทธ์จันทร์โอชา โอ้โห ระดับประยุทธ์มามามาปักเสา ไฟฟ้าเองเลยเหรอโอ้โห
เป็นเกียรตินะเนี่ยเป็นเกียรติหน้าบ้านผมนะ อะนี่แหละค่ะเขาก็ไปแจ้งความกับตำรวจแล้ว แล้วก็อยากจะเอ่ออยากจะให้ตรวจสอบหน่อยนะคะ ว่าเอ๊ะทำไมถึงพูดจาในลักษณะแบบนี้นะคะ ต้องไปต้องไปคุยกับคุณประยุทธ์นิดนึง นะ คุณประยุทธ์จันทร์โอชา รับจ็อบ รับ